ส่วนเรื่องนี้ถามตัวเองกันหน่อยนะคะว่าถ้าเจอแบบคุณครูผู้หญิงคนนี้จะทำยังไงกันดี
มีผู้ชายที่รู้จักกันในหมู่บ้านรู้จักในที่นี้คือรู้จักหน้าค่าตานะ
บุกมาที่บ้านโวยวายบอกว่าเนี่ยอุตส่าห์ให้เงินไปสร้างบ้านตั้งสามล้าน
และฉันกับเธอก็เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน
ครูบอกงงไม่เคยเป็นสามีภรรยาไม่เคยเอาเงินมาสร้างบ้านอะไรใดเลย

นี่ท้าให้แจ้งความจับด้วยแต่มาโวยวายหน้าบ้านเขา
นี่คือบ้านของคุณครูคนหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะเธออายุห้าสิบเจ็ดปี
ผู้ชายคนนี้มาโวยวายตะโกนบอกฝากปืนไว้มาบอกเคยเป็นสามี
บอกให้เงินสร้างบ้านสามล้านกว่าบาท
ฝ่ายหญิงปวดหัวหนักมากเลยบอกไปคุณตำรวจสพน้ำพองช่วยหน่อยค่ะ
ตำรวจผู้นำชุมชนก็ลงพื้นที่เลยผู้ชายที่มาก่อเหตุชื่อนายอารักษ์นะคะ
เคยมาข่มขู่แบบนี้แล้วสองครั้งเคยถึงขั้นมาขู่บอกจะฆ่ายกครัวด้วย
บอกว่าเนี่ยเคยเป็นสามีภรรยาเคยให้เงินสร้างบ้านแล้วก็ฝากปืนเอาไว้ด้วย
ทางฝั่งบ้านของคุณครูผู้หญิงบอกว่าเคยไปแจ้งความไว้สองครั้งแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
จะฆ่ากันเธอบอกเธอกลัวไม่ปลอดภัย ตำรวจเลยลงพื้นที่ไปที่บ้านอารักษ์เลยค่ะเจอพ่อกับแม่ของอารักษ์พ่อกับแม่บอกว่าลูกไม่ได้ป่วยจิตเวชหรอก แต่ลูกเสพกัญชาแต่เด็ก เสพแต่เด็กและยิ่งหลังๆนะงานการไม่ทำเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องดูดกัญชาทุกวันเลย ครับ อะฮะ เออครับ
และยิ่งถ้าดื่มเหล้าไปด้วยนะโมโหร้ายจัดเคยถึงขั้นขู่จะฆ่าพ่อฆ่าแม่
พ่อแม่ต้องหนีไปนอนนอกบ้านเวลาลูกเมาหนักอะค่ะ
ส่วนเรื่องที่ลูกชายไปพูดว่าเคยเป็นสามีภรรยากับเขาอะไรยังไงเนี่ย
พ่อแม่บอกไม่รู้เรื่องอ้าวไม่เป็นไรตำรวจเจอตัวอารักษ์แล้วถามจากอารักษ์ดีกว่า
ไปบ้านเขาทำไม ครับ ผมเคยฝากของไว้ผมฝากปืนไว้ก็เพิ่นปืน
จำผมนี่ละ ปืนผม สิบจุดสองสองลูกโม่ สเตนเลส แมน ปืนสิบเอ็ด แต่ก่อนเคยเป็นสืบภาคสืบอยู่ โอ้สืบสืบน้ำพองเฮานี่ติ โอ้ แมนผมอยู่ประจำอยู่น้ำพอง
เป็นสารวัตร อารักษ์เป็นสารวัตรด้วยนะเป็นตำรวจด้วยนะ
นักข่าวถามว่าก็ยศพันตีพันโทแล้วสิ

เอาไปเลยสามข้อหาค่ะอารักษ์ประพฤติตัววุ่นวายหมินประมาท
แล้วก็ไปขู่ทำให้คนอื่นเกิดความกลัว อืม